คืบหน้าของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นกันก่อน
ก็ต่อเนื่องกันกับกรณีที่มีภาพข่าวเผยแพร่ออกไปว่า
นายกเทศมนตรีเมืองบ้านไผ่มีภาพลักษณะคล้ายผูกข้อไม้ข้อมือ
กับเด็กหญิงประมาณชั้นมห้าลักษณะคล้ายกันกับว่ากำลังมีพิธีมงคล
ผูกข้อมือมีเงินทองกองตรงหน้าหลังจากนั้นผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถาม
แต่ติดต่อไม่ได้วันรุ่งขึ้นพอไปรอสอบถามที่ทำงาน
กลับถูกเชิญเข้าไปในห้องทำงานแล้วก็ปิดประตูห้อง ตำหนิสื่อคุณหมอเปรมนั่นเอง ค่ะ
แล้วก็มีการสั่งถอดกางเกงของผู้สื่อข่าวอาวุโสรายหนึ่งด้วย

เพราะว่าทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนั้น
ได้มีการสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อที่จริงที่เกิดขึ้นกับเรื่องนี้
รวมทั้งทางด้านของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเคยมอบรางวัลให้กับคุณหมอเปรมนี้
ก็เตรียมที่จะเรียกรางวัลนั้นกลับคืนมาด้วยครับ
คุณผู้ชมครับความคืบหน้าในเหตุการณ์ที่หลังจากผู้สื่อข่าวอาวุโสท่านหนึ่งนะครับ
ถูกสั่งให้ถอดกางเกงหลังจากที่เข้าไปภายในห้องทำงาน
สถานที่ทำงานของคุณหมอเปรมหรือว่านายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระเนี่ยนะครับ
ประจำศูนย์ข่าวภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน
เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนตำรวจภูทรบ้านไผ่
หลังถูกนายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระนายกเทศมนตรีเมืองบ้านไผ่
จับถอดกางเกง ในห้องทำงานครับ
เหลือแต่เพียงแค่กางเกงชั้นในเท่านั้น
เนื่องมาจากว่าไม่พอใจที่มีการนำเสนอภาพข่าว
ผูกแขนกับนักเรียนหญิงชั้นมห้า
โดยมีการแจ้งสองข้อหานะครับคือ
นวงเหนียวกักขังและข่มขืนใจให้กระทำการ

โดยพนักงานสอบสวนได้สอบปากคำนานกว่า สอง ชั่วโมงครับ

ที่อยู่ในเหตุการณ์เดียวกันเมื่อวานนี้
ก็เข้าไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนด้วย
ในฐานะพยาน
ขั้นตอนต่อไปนะครับจะมีการออกหมายเรียก
นายแพทย์เปรมศักดิ์หรือว่าคุณหมอเปรม
และพนักงานเทศบาลที่อยู่ในเหตุการณ์

แล้วก็เสียงสัมภาษณ์ของพยานในเหตุการณ์ครับ
ห้องปุ๊บก็มีเก้าอี้วาง แล้วพวก ผมทั้งห้าคนนี่ก็ไปนั่ง นั่งลงได้สักครู่นี่ หมอเปรมก็ถามหาไหนใครเดลินิวว่างั้น พี่แบนก็ ยืนขึ้นยืนออกมานี่ว่างั้นออกมาข้างนอก ออกมาข้างนอกแล้วก็
ให้ลูกน้องเอาพวกเราจัดการว่างั้น ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเขาจะจัดการอะไรเนาะเพราะว่าคนคุ้นเคยกันอะ มาปั๊บก็ล็อกแขน
แบนไว้ ลูกน้องไม่กล้าถอด เอาถอดกางเกงว่างั้น ลูกน้องแกไม่กล้าถอด ทีนี้แกก็กระชากเองหมอเปรม กระชากกางเกงตอนแรกก็ขัดขืนอยู่แต่พอขัดขืนก็สู้เขาไม่ได้เขาจับแขนจับอะไร
จำเป็นต้องถอด หลังจากเกิดเหตุการณ์แบบที่พยานได้ให้คำสัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ
คือเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีการออกแถลงการแล้วก็มีการตำหนิการกระทำดังกล่าวด้วย
สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
ในวันนี้ครับคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวก็ไปดักรอสัมภาษณ์คุณหมอเปรม
ที่สำนักงานเทศบาลเมืองบ้านไผ่แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับคือคุณหมอเนี่ย
หลังจากที่ออกมาจากที่ทำงานปุ๊บก็รีบขึ้นรถตู้ไปเลยเพื่อไปทำหน้าที่ทันที
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ยังไม่มีใครมีโอกาสได้สัมภาษณ์คุณหมอเปรมแบบจริง ๆ จังๆ
แบบเป็นกิจจะลักษณะเพราะว่าคุณหมอเปรมนั้นยังคงเก็บตัวเงียบอยู่นะครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ได้ไปที่สถานีตำรวจภูธรบ้านไผ่
เพื่อไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้สื่อข่าวทั้งห้าคน
ฐานบุกรุกห้องทำงานบีบคันกดดันเพื่อขอข่าว
ซึ่งไม่มีสาระประโยชน์ใดต่อสาธารณชน
อันมีพฤติการละเมิดสิทธิเสรีภาพและสิทธิส่วนบุคคลครับ
คราวนี้มาดูมุมมองของผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นกันบ้างนะครับ
นายกำธรถาวรสถิตตอนนี้คือตั้งกรรมการสอบสวนเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว
โดยมีนายสุรชัย วัฒนาอุดมชัยครับปลัดจังหวัดขอนแก่นเป็นประธาน
และเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณสัก สอง สัปดาห์

และหากตั้งกรรมการสอบสวนแล้วมีมูลความจริงว่า

ทำเกินกว่าเหตุทั้งจับนักข่าวถอดกางเกง

จะเสนอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ปลดออกจากตำแหน่งทันที
และยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับ

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ